อันนี้ จิตใจเขาทำด้วยอะไร
คือ ที่เชียงใหม่ ช็อกมาก
มิ้นตอนแรกแบบเราเราก็ลุ้นกันเนาะว่าอยากจะให้เจอมีประกาศหาคนหายครับคุณผู้ชมใช่
หายตั้งแต่เมื่อวานช่วงประมาณบ่ายสามเป็น เซลล์ขายรถใช่ไหมฮะ ค่ะ อืม
หายปริศนาครอบครัวก็กระวนกระวายสามีเอ่ยลูกเอ่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับครับ
วันนี้ปรากฏว่าไปคุมตัวผู้ต้องสงสัยแล้วเขารับสารภาพว่าเขาเนี่ย
พาผู้หญิงคนนี้ไปจริงๆสุดท้ายพบเธอกลายเป็นศพนะฮะ
กลายเป็นศพคนที่ก่อเหตุนี่จิตใจโหดเยี่ยมมาก

วงจรปิดจากผู้ต้องสงสัยจนกระทั่งกลายเป็นผู้ต้องหา
กลับไปก่อนครับเมื่อวานนี้ครับก่อนที่ผู้ตายจะหายตัวไปเนี่ยนะฮะ
ด้วยความที่เธอเป็นเซลล์ขายรถอยู่ค่ายรถค่ายหนึ่ง
แล้วมีลูกค้าติดต่อมาบอกว่าเออผมสนใจอยากจะซื้อรถดูรถหน่อย
คุณมาคุยกับผมหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวผมเข้าไปหาที่โชว์รูมนะ
ขับรถเลยขับรถเลยโชว์รูมไป
ก็เลยบอกว่าถ้างั้นมาเจอร้านกาแฟนี้ก็แล้วกัน
เขามาก่อนทำให้สั่งกาแฟแล้วสแกนเงินจ่าย
เจอร้านกาแฟอีกแล้วเหรอ นี่มาที่มาเจอที่ร้านกาแฟนะ
แต่นี่คือเคสที่เชียงใหม่นะฮะ พักจากคดีแอมมาตามเรื่องนี้ก่อนนะ
ผู้ชายคนนี้พอจ่ายเงินเสร็จปั๊บอ้าว
พอผู้ตายชื่อว่าคุณอ้อมมาถึงก็เอาเอกสารเหมือนกับใบเสนอราคา มาให้ดู ค่ะ
แล้วก็พากันย้ายไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้น นี่นะฮะ
คุยกันอยู่นานสองนานสักแป๊บหนึ่งสิบกว่านาทีแล้วก็พากันออกไปครับ
นี่คือหลักฐานวงจรปิดที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งในอำเภอสันทรายที่เชียงใหม่
ผู้ชายสวมเสื้อโปโลสีกรมท่าเข้มๆกางเกงขายา
คือแต่งตัวดูดีอะดูสุภาพ เรียบร้อยเลย ทำทีจะมาเป็นลูกค้าซื้อรถ ค่ะ อืม
แล้วก็คุยกับคุณอ้อมซึ่งเป็นพนักงานขายรถนะฮะ
บ่ายสามเมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า เมษาครับ
คุยกัน สิบสี่ นาทีแล้วทั้งคู่ก็เดินออกจากจุดนี้ที่เราเห็นเนี่ย
ในวงจรปิดของร้านกาแฟครับคุณผู้ชม เดินออกไปขึ้นกระบะสีขาวตู้ทึบ
ผู้ต้องสงสัยตอนมาขับกระบะสีขาวตู้ทึบ แล้วจอดเอาไว้นี่นะฮะ
แล้วก็เข้ามาในร้านแล้วก็มาเจอกับคุณอ้อมแล้วก็พากันออกไป
จากนั้นคุณอ้อมหายตัวไปติดต่อไม่ได้ หลังเกิดเรื่องครับ
สามีคุณอ้อมแล้วก็ญาติญาติเพื่อนๆออกตามหาแล้วไปแจ้งความกับ
จนกระทั่งพบว่าผู้ต้องสงสัยที่อยู่กับคุณอ้อมน่าจะเป็นคนสุดท้าย
คือผู้ชายคนเมื่อกี้ พาคุณอ้อมออกจากร้านกาแฟ
แล้วใช้เส้นทางสรรผีเสื้อดอยสะเก็ด
ไปหยุดอยู่ที่บ้านเช่าตำบลแม่แฝกอำเภอสันกำแพง
คุณสามสิบเก้ากิโลเมตรเลยเหรอ?
ข้ามอำเภอเลยฮะ จากสันทรายไปที่สันกำแพงอะนะครับ อ๋อ

มีชาวบ้านเห็นชายต้องสงสัยนอนซ่อนตัวอยู่ในคูน้ำหลังหอพัก
พยายามจะไปจับตัวคุมตัวเขาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ ค่ะ
แต่อุปสรรคมันมีกำแพงลวดหนามกั้นเอาไว้
ตาผู้ชายคนนั้นมันก็เลยหนีต่อไปได้ครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมกับตำรวจภูธรเชียงใหม่
วันนี้ระดมกำลังกันค้นหาอีกครั้ง
แล้วก็ประกาศเลยว่าใครเจอผู้สูญหายแจ้งเบาะแสนะ
มีการแบบตั้งรางวัลจะให้เงินนำจับอะไรต่างๆด้วย
เพราะว่าไม่รู้ว่าผู้ต้องสงสัยพาผู้เสียหายไปทำอะไรบ้าง
ค้นหาหลักฐานวันนี้ด้วยความหวังว่าจะเจอหลักฐาน
และจะได้เจอคุณอ้อมอย่างปลอดภัย
พี่เคี่ยวนักข่าวของเราครับคุณวิมลวันลงพื้นที่ไปตามคดีนี้
ไปเจอกับนายอำนาจสามีของคุณอ้อม
พาทีมข่าวไปดูจุดที่ผู้ต้องสงสัยเนี่ยชื่อว่านาย นายนัทอายุ สี่สิบ

ก่อนที่จะหลบหนีไปแล้วก็ปิดล้อมจับกลุ่มตัวได้
สิ่งที่ห่วงที่สุดคือความปลอดภัยของเมียเขา
นี่คือตอนที่ยังไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้วคือ คุณอ้อมตาย
เขายืนยัน เมียไม่เคยรู้จักกับ ตาคนนั้นมาก่อนเลยในนัทเนี่ย มันหยุดหยุด หนึ่งชั่วโมง
ผมอยู่กินกับเมียมากว่า ยี่สิบ ปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคน

ไม่มีเนาะมันน้ำแห้งเป็นโคลน แล้วก็
ครับก็ทำงานที่เดียวกันครับ กลับพร้อมกันนะครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นสงสัยตอนนี้เราก็เลยยังไป
เป็นเรื่องเรื่องที่มันไม่รู้ว่าโดนป้ายยาไปหรือเปล่าเพราะว่า

มาก่อนถ้าไม่เจอก็แล้วไปก็ เจ้าของหอก็ให้เข้ามา
จะกลับแล้วพอดีว่าไม่แน่ใจลองไป ดูตรงนั้นนะครับ
ก็เจอเจอปุ๊บแล้วมันก็วิ่งไป

เหมือนเราก็ไม่ได้ มาดูก่อนใช่ครับแต่ว่าเป็นห่วงนะครับ
หลักฐานสำคัญก็คือภาพจากวงจรปิดนะฮะ
แล้วก็ข้อมูลจากเพื่อนพี่น้องของคุณอ้อมก่อนหน้านั้นด้วยนะฮะ
ที่บอกว่าเขาออกไปแล้วก็ดูแปลกมีพิรุธ
เพราะว่าคุณอ้อมออกไปคนเดียวด้วยนะฮะ
จนกระทั่งมีคนไปเจอกระบะสีขาวตู้ทึบต้องสงสัย

ก่อนที่จะมีการตัดกุญแจแล้วเปิดไปดูข้างใน

ตานัทหรือว่านายนัทหายไปไหน
เนี่ยเขาก็เลยตามตรวจสอบหาตัวกันต่อนะฮะ
จนกระทั่งนี่แหละติดตามเจอรถแต่ยังไม่เจอคน
แล้วก็ตรวจสอบภายในรถเนี่ยไปเจอเอกสารเสนอราคา
ก็น่าจะเป็นเอกสารจำได้ใช่ไหม
ตอนที่คุณอ้อมเดินเข้าไป ไปพร้อมกับแฟ้ม อ่า
ที่ร้านกาแฟใช่ไหม คะ นี่เหรอ? ที่ร้าน กาแฟ
แล้วก็มีเคสมือถือซึ่งคาดว่าเป็นมือถือเป็นเคสมือถือของคุณอ้อม
ตกอยู่ที่เบาะแต่มือถือไม่อยู่นะ

แฟ้มที่คุณอ้อมถือในมือกับเอกสารที่อยู่บนเบาะ
ในรถกระบะตู้ทึบสีขาวคันนี้
ตำรวจทำงานไวมากจริงนะเคสนี้ไม่ถึงหนึ่งวันจับตัวในนัทได้แล้วนะคะ
รถคันนี้เป็นรถที่ขับมารับนายนัทพล
ไล่ตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของรถ

ในรถคันนี้คุณรู้ไหมว่าตำรวจเจออะไร

ถุงพลาสติกในนั้นมีแว่นสายตาที่คล้ายกับแว่นที่คุณอ้อมใส่
มีคราบเลือดมีค้อนมีเส้นผมมีทิชชู่เปื้อนเลือด
มีเชือกสีเขียวยาวสามเมตรมีแก้วกาแฟ
และมีสายเคเบิลทรายใช้แล้วสามเส้น
คุณว่าการเจอของแบบนี้ มันนำพาหรือมันชี้นำไปสู่อะไรได้บ้าง
ตำรวจตามหาฝนเลยค่ะฝนของเหล่านี้อยู่ในรถคุณได้ยังไง
ฝนเล่าแบบนี้นะคะว่าฝนเป็นแฟนนัทค่ะ
ฝนรู้จักและคบกับนัทธพลผู้ต้องสงสัยเนี่ยคบได้ไม่นาน

จนกระทั่งเมื่อวานนี้นัทบอกฝนบอกว่า
เราจะมาอยู่กับเธอนะเราจะไม่ไปไหนแล้ว
แล้วคืนเกิดเหตุอยู่นัทโทรมาบอกว่า
ฝนนัดมีเรื่องมารับหน่อยได้ไหมที่แม่แฝก
เธอก็ขับรถไปรับก็เห็นว่านัทยืนรออยู่แล้ว
เธอบอกเลยว่าหนูไม่รู้และหนูไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นจริง

นัทบอกให้ไปรับเธอเลยขับไปรับแค่นั้น
และประเด็นก็คือว่านัทธพลไม่ได้มีฝนเป็นแฟนคนเดียว

ซึ่งคนนี้เขาบอกเป็นแฟนปัจจุบัน
และเป็นเจ้าของห้องเช่า
ที่ตอนแรกจำได้ไหมที่ตำรวจจะตามไปจับ
แล้วมันเจอรั้วรวดหนามทำให้ ณัฐพลไหวตัวทันแล้วหนีไปได้อะอา ครับ

ที่เขาบอกเป็นแฟนปัจจุบันที่ไม่ใช่ฝนเจ้าของรถ
เอาเป็นว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไป
ตำรวจจับตัวนัทพลได้ที่ประตูท่าแพร

หลังจากที่นัทพลเอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อนไว้ที่ศาลเจ้า
ไม่ต้องเสียเวลานานสอบปากคำไม่นาน
นัทพลยอมรับสารภาพทุกอย่างว่า
ผมเอาตัวอ้อมไป แล้วฆ่าเขาแล้วครับ
พาตำรวจไปชี้จุดซ่อนศพคือห้องพักเลขที่แปด
ในโรงแรมพื้นที่สพแม่ปิงนะคะ

ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณอ้อมจริงค่ะ
ตำรวจพบศพคุณอ้อมอยู่ในห้องน้ำ
นี่คุณผู้ชมส่งมานะว่าแบบนี้เรียกว่าคนได้อยู่ไหม
และประวัติของผู้ชายคนนี้

ขอแสดงความเสียใจด้วยอย่างสุดซึ้งจริงๆครับ

เชียงใหม่เขาประกาศหากันทั่วเมืองเลยนะฮะ

ก็พยายามที่จะไปแจ้งตำรวจแล้วก็พยายามไปสกัดไว้

แล้วก็ถีบรถแล้วเขาพยายามจะหนีต่อสุดท้ายหนีไม่รอด
ระหว่างที่ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าญาติของผู้ตายที่มาสังเกตการณ์อยู่ตลอดเวลา

ลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับครอบครัวของผู้ตาย

บอกว่าไอ้คนนี้มันควรจะต้องได้รับโทษประหารครับ
ทำหลายคน ประหารชีวิตเลยค่ะคนอย่างอี้ประหารชีวิตเลย อยู่ไปก็โลกโลก
เนี่ยอยู่ไปโลกโลกแล้วไปแต่ไปสร้างปัญหาให้เปิ้ลเนี่ย เนี่ย รถประชนก็ยังไปยิ้มอยู่นะ
อย่างเดียวเจ้า จะฆ่าอ้อมไม่หยัง อ้อมไปทำอย่างฮือ อ้อมไปทำอะไรให้ ทั้งญาติทั้งสา

ลูกสาวของคุณอ้อมก็น่าสงสารนะครับ
คือเธอก็เริ่มโตแล้วนะ
ที่มิ้นบอกว่าไปเจอแว่นเหมือนเปื้อนคราบเลือดอยู่บนรถ คนที่ยืนยันว่านั่นคือแว่นของ ใช่ค่ะ
คุณอ้อมคือลูกสาวนะ คุณผู้ชมครับ เป็นเหตุการณ์ที่คือช็อกมาก
แล้ววันนี้ตอนที่คุมตัวไปชี้จุดทำแผนนะฮะ

ทุกคนอารมณ์เดียวกันคือโกรธและแค้นมาก
เมื่อกี้ที่ญาติเขาบอกไงคนอย่างนี้อยู่ไปก็รกโรค
ประหารเลยดีกว่าแบบนั้นใช่ไหมคะ
บางคนพยายามจะเข้าไปทำร้ายครับ
คนจ้องจองกระถิ่นรุมประชาธรรมอยู่แล้ว

ก็ต้องพาตัวผู้ต้องหาขึ้นรถโดยด่วน
นัทธพลผู้ต้องหาให้การบอกว่า พาผู้ตายเนี่ยขึ้นกระบะตู้ทึบ
อุบายว่าผมจะจองรถวันนี้เลย
แต่ว่าขอโทษจริงครับคุณไม่มีเงินสด
แล้วสุดท้ายพาผู้ตายไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสันทราย
พยายามจะข่มขืนแต่ฝ่ายหญิงเขาขัดขืนก็เลยลงมือฆ่า
ในพื้นที่อำเภอสันทรายนะฮะ
แล้วคุณดูจิตใจเขานะ จากนั้นคืออุ้มศพขึ้นรถ
ไปอีกโรงแรมหนึ่งเป็นโรงแรมในพื้นที่แม่ปิง
เพื่ออำพลางศพ ฆ่าจุดหนึ่งอำพลางศพไปทิ้งอีกจุดหนึ่ง ค่ะ
แล้วเขาก็ขับรถกระบะตู้ทึบไปจอดทิ้งเอาไว้ที่ลานจอดรถของวัดหนองบัวพระเจ้าหลวง
ก็คือจุดที่ไปเจอรถจอดในวัดแล้วมีกุญแจล็อกไว้
กระทั่งต้องตัดกุญแจแล้วเปิดดูแล้วไปเจอเคสมือถือกับเอกสารในรถ
นั่นคือจุดที่เขากลับมาจอดรถทิ้งเอาไว้ แล้วหลบหนี
โดยใช้วิธีการโทรหาแฟน ให้แฟน มารับหน่อย
แล้วก็ไปเอามอเตอร์ไซค์ฟีโน่สีแดงขี่หนีในพื้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทร

นัทพลผู้ต้องหาให้ให้การบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
ขับรถวนกลับมาที่โรงแรมที่เอาศพมาทิ้งไว้
เพื่อมาดูว่าตายจริงไหม
ก่อนจะติดต่อจ่ายเงินค่าเช่าห้องเพิ่มอีกหนึ่งวัน
หวังจะยื้อเวลายืดเวลาในการอำพลางศพ
เพื่อถ่วงเวลาให้เขาสามารถหนีไปได้ต่อ
เหล่านี้คือวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอด้านขวานะครับ
นี่ฮะเอามอเตอร์ไซค์ขี่มาเพื่อมาส่องมาดูอีกครั้ง

ตรวจสอบประวัติของนัทฮะนัทพลคนนี้ผู้ต้องหาเมื่อเดือนเมษายนครับ

และได้ประกันตัวระหว่างสอบสวน
สุดท้ายมาก่อเหตุซ้ำอีกครั้ง

แล้วคือคุณทำให้ เมีย แม่ของลูกคนที่รักของครอบครัว
คือเธอตายไปโดยที่ความหวังสุดท้ายคือ
อยากดูแลลูกอยากดูแลครอบครัวอยากจะทำงานหาเงินน่ะ